เพาะเห็ดกันจ้าช่วงนี้อากาศแล้งแห้งแต่ก็มีความชื้นโอ้เห็ดขึ้นดีทีเดียวคุณผู้ชมคะดูสิคะนี่ก็ถือว่าเป็นพืชผลการเกษตรหนึ่งที่ขายดีมีโปรตีนเป็นอาหารยอดนิยมเหมือนกันนะคะแต่คุณผู้ชมคะเห็ดจะขึ้นดีแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยถ้าคุณภาพอากาศและสภาพอากาศไม่ดีก็ยากเหมือนกันพูดถึงคุณภาพอากาศก็ตรวจสอบกันก่อนแล้วกันนะคะจาก แอร์วิชวล ค่ะ
นี้ยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวบางพื้นที่แล้วก็มีหมอกหนาปกคลุมนะคะบางพื้นที่เนี่ยก็เรียกว่าต้องระมัดระวังเรื่องการสัญจรเลยขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกเองนะคะก็ยังมีปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นด้วยแล้วก็บางพื้นที่มีฝนตกถ้าพูดถึงภาคใต้อันนี้ก็
ดามันจะมีโอกาสคลื่นสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะแถบจังหวัดสงขลาลงไปนะคะพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงนี้อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอากาศเย็นมีลมแรงนะคะตอนเช้าก็ทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางด้วยค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าใครก่อนจะออกจากบ้านตรวจสอบสภาพอากาศแล้วอย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์
เนี่ยหลายคนก็นิยมทานกันไม่ว่าจะไปแปรรูปหรือว่าจะทำเป็นซุปเห็ดเช้าแบบนี้ก็ได้
ตอนนี้ออเดอร์มาเยอะมากขอไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกันเห็ดเนี่ยบำรุงดีดอกใหญ่เจอละคุณผู้ชม
อะเก็บเห็ดกัน เอาดอกไหนดีนะ
โอ้โหน้องกระต่ายก็ทำงานดีทีเดียว